เสาร์อย่างนี้ได้เวลาออกตระเวนหาเมนูเส้นอร่อยๆกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเสาร์นี้เราขอชวนมาหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆทานกันที่ย่านบางกรวย บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยยืนหนึ่งเรื่องความ slow life

ส่วนเรื่องเมนูเส้นเหรอคะบอกเลยว่า สิบใน
เพราะมีทั้งเย็นตะโฟซอสอัญชาญสูตรโบราณซอสสีม่วง
แล้วก็ยังมีวอฟเกอร์ black carbo และ fettuccine truffle oil
เมนูเส้นสุดเก๋ในคาเฟ่สุดชิค
ส่วนสาวกบะหมี่วันนี้เราจัดบะหมี่เต็มเครื่อง
เครื่องบึ้มชามเบิ่มจากตำนานหมี่เกี้ยวหมูแดงเจ้าเก่า ยี่สิบแปด ปีมาเสิร์ฟกันค่ะ
เห็นตัวอย่างก็ทำเอาน้ำย่อยทำงานเต็มพิกัดขนาดนี้

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

และที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเดินทางมาที่บางกรวยครับ
ซึ่งบางกรวยเนี่ยก็อยู่ติดกับกรุงเทพนี่แหละครับผม

วันนี้เรามีเมนูเส้นเด็ดมาแนะนำให้กับคุณผู้ชม

หน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะอร่อยหรือเปล่า
ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ใช่ค่ะเซสได้ยินไม่ผิดเป็นแน่
เพราะเมนูเส้นชามแรกนั้นนะคะเฮียน็อตของเรา
แสนเก๋ไก่กิ้งก่องแก้ว
สาชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของไอเดียสุดเก๋ชามนี้

จริงเนี่ยสีแดงเนี่ยมันเป็นสีทั่วไปที่เขามีกันใช่ไหมคะ
คือเราก็มีความคิดที่ที่อยากจะทำอะไรที่แตกต่าง ครับผม
เราก็เห็นว่าช่วงนึงเนี่ยมันมีอัญชันที่คนนิยมปลูกกันเยอะมาก ครับ
ที่บ้านก็ปลูกก็เลยลองเอาอัญชันเนี้ยค่ะ
มาคิดสูตรเป็นซอสเย็นตะโฟสีม่วงขึ้นมาค่ะ

แต่ว่าเราต้องการสร้างความแตกต่าง ใช่จ้ะ
เปลี่ยนดูเป็นสีม่วง แรกแรกคนกล้ากินไหม เป็นสีม่วง
แรกเนี่ยคนก็กลัวกลัวอยู่นะ
แต่พอเราบอกถึงสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์คนก็เริ่มสนใจหันมากินกันเยอะขึ้น
เอาละอยากรู้แล้วว่าเย็นตะโฟสีม่วงเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไร
น่ารับประทานหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปในครัว นะครับ ได้เลยค่ะ

ดูนี่ก่อนเย็นตะโฟซอสม่วงเนี่ยหยิบมาให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยได้เลย
มันสีม่วงจริงด้วยมันทำจากอะไรบ้างครับเนี่ย

แล้วก็ดอกอัญชันเนี่ยเราต้องเลือกใช้ดอกสด ใช่ใช่ นี่ไงนี่ไงนี่ใช่ไหม
ทำไมถึงต้องใช้ดอกสดอะครับเพราะว่ามันจะให้ในเรื่องของสีสัน
สีสันเนี่ยมันจะสวยงามกว่าดอกแห้งถ้าดอกแห้งเนี่ยสีมันจะออกทึมนะคะ
ก็อีกอย่างก็คือดอกสดเนี่ยเราเราเก็บจากต้นเลยเนี่ย
เราสามารถมาทำเลยเนี่ยพี่พรคิดว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยยังอยู่ครบ
ยังครบครันใช่ไหม ดีกว่าที่เราจะไปตากแห้ง

ก็รับรองว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนไม่มีสารเคมี แน่นอนไม่มีเลยค่ะ
ในส่วนผสมของน้ำเย็นตะโฟเนี่ยมันแตกต่างกับสีแดงไหมครับ
ก็แตกต่างค่ะเพราะว่าในในส่วนของตรงนี้เนี่ย
เราจะไม่มีในเรื่องของสีผสมอาหารเข้ามาเลย
นอกนั้นเราก็ปรุงรสทั่วทั่วไป ใช่ คล้ายคล้ายกัน

แต่ว่า เราจะเอามา
ปรุงรสชาติที่รสจัดจ้านขึ้น

เมื่อพูดถึง
สีกับอาหารแน่นอนค่ะว่า
สีบางสีทำให้เรามีความอยาก

สีบางสีก็ทำให้เราไม่อยากจะทานมันซะเลย

และกระตุ้นความอยากอาหารแบบสุด
ส่วนสีชมพูสีม่วงสีฟ้า

เป็นสีที่ทำให้ความรู้สึกอยากอาหาร

แต่เดี๋ยวนะคะนี่มันปี

ปรับทัศนคติและโละความเชื่อแบบเดิม

เพราะว่าตั้งแต่ย่างเข้าสู่ปี สองพัน
ก็ถูกประกาศให้เป็นสีประจำปี

เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า

ถูกแชะและถูกแชร์ต่อบนโลกออนไลน์
เป็นอย่างมากจนเกิดเป็นปรากฏการณ์

สามารถเข้ากับผักได้หลากสีสัน
จากสิ่งที่ให้ความรู้สึกไม่สมจริง
กลายเป็นสีที่สร้างความดึงดูด
หันมาให้ความสนใจกันเพียบค่ะ
คงไม่ต้องยกตัวอย่างให้เจ็บคอมาก

จากร้านติ๊กเย็นตะโฟสองสี

ตั้งแต่แรกพบสบตาแล้วล่ะค่ะ

ของทอดนะคะของทอดเราเนี่ย

ที่จะมีใส่ของถั่วลิสงค่อนข้างเยอะ

ก็จะเป็นปลาต้องโกกรอบซึ่งเราจะไม่ใช้

เพราะว่าเด็กอะค่ะเด็กส่วนมากจะไม่ชอบ

หน้าร้อนเนี่ยเต้าหู้มันจะเสียง่าย อ๋อ

ของปลาท่องโก ให้มีลักษณะ

ปลาท้องโกะเนี่ยเราหมักเองด้วยทำเอง
หมดเลยทุกอย่าง ทำเองทุกทุกอย่างเลยนะครับผม.
เพราะฉะนั้นร้านของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ

แน่นอนทำเหมือนกินเองอะค่ะ เอาล่ะ

น้ำซุปเราก็จะมีในเรื่องของกระดูกหมู

ก็เยอะค่ะเราจะมีในเรื่องของกระดูกแล้วก็มีของหมูสับนี่
ใช่ใช่ ค่ะ นี่นะฮะ ใส่หมูสับด้วยเหรอ

ต้มตั้งแต่เด็กมาก็หกโมงครึ่ง

ก็สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงนะก็ใช้งานได้แล้วนะครับ

ก็จะมีในเรื่องของเส้นเล็กนะคะเส้นใหญ่
เป็นเส้นใหญ่โบราณซึ่งเราจะสั่งโรงทำเอง

เส้นใหญ่โบราณจะขนาดเล็กกว่าที่เราคุ้นเคยกัน ค่ะแล้วก็จะ
เหนียวนุ่มกว่ากว่าเส้นทั่วไป
นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ

บะหมี่ก็มีบะหมี่แบนกับบะหมี่กลม

ลูกชิ้นกุ้งหือกล้วยแล้วก็เต้าหู้แคะ

เอาเมนูแนะนำแล้วกันของทางร้านอยากแนะนำ

เส้นใหญ่สีม่วงกับเส้นใหญ่สีแดง

และไอเดียสุดเก๋จากพี่พรเจ้าของร้าน

ช่วงหน้าเรามาซดซุปทั้งสองสี
ให้รู้ม่วงรู้แดงกันไปเลยค่ะ

ลูกค้าเขาว่าไงบ้างกับการที่เย็นตะโฟ

ถ้าเป็นคนที่สูงอายุหน่อย

น้ำก็จะเปลี่ยนสีไปตามธรรมชาติ

ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำตามพริกป่นเลย

ถ้าเป็นรุ่นแม่เลยเนี่ยรุ่นแม่จะเปิดมาก่อน
ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีได้แล้ว
คือพอแม่เริ่มเริ่มอายุมากขึ้นก็เริ่มไม่ไหว
แล้วก็ความรู้สึกว่าไปทานเย็นตะโฟที่ไหนก็ไม่อร่อย

ใช่เราก็เลยเอาสูตรของแม่เราเนี่ยแหละค่ะมา
ดัดแปลงให้มีความรสชาติจัดจ้านขึ้น
เราให้มีความรู้สึกว่าเผ็ดขึ้น
ก็มีสูตรในเรื่องของเย็นตะโฟต้มยำเข้ามา
คาเฟ่อารมณ์ดีนี่จะต้องบอกเลยนะครับว่า

เพราะว่าโอ้โหแต่ละเมนูนี้น่าทานจริงเลย

เราก็เลยคิดเมนูสร้างสรรค์พวกนี้ออกมาค่ะ
เป็นเมนูแปลกที่คนแถวนี้เขาไม่ได้ทานไม่ได้ทานกันต้องเข้าเมืองไปทานใช่
เราเอาอาหารในเมืองมาให้ทานตรงนี้เลย
เอางี้พูดขนาดนี้นะเดี๋ยวขอบุกเข้าไปดูเลย

โปรดติดตามตอนต่อไป